เรียกว่าสวยออร่าจับ up level up level เซ็กซี่ขึ้น
สำหรับน้องบิ้นสิรีธรนั่นเอง
คุณผู้ชมนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่แล้ว
เหมือนน้องเนี่ยเป็นคนที่ปลุกตำนานนางสาวไทยขึ้น

คราวนี้เธอกลับมาพร้อมกับสาวงามสามสิบคนสุดท้าย

พร้อมมาพิชิตมงกุฎนางสาวไทยประจำปีนี้ค่ะ

ซึ่งปีนี้นะคะฉลองครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปีค่ะ

ประกายสีทองล้อมเพชรค่ะ
โดยกลางมงกุฎนะคะประดับด้วยสัญลักษณ์วชิราวุธค่ะ
สามารถถอดออกมาเป็นเข็มกัดได้ค่ะ
โดยผู้ชนะปีนี้นะคะจะได้เงินของและของรางวัล
มูลค่าสูงสุดถึงสี่ล้านบาทค่ะ
จะไปเก็บตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
ตัดสินรอบสุดท้ายในวันที่ สิบสาม ธันวาคม
ที่จังหวัดเชียงใหม่คือจะไปที่นู่นเลยตลอดนะคะ
ต้องบอกว่าวันแถลงข่าวทั้งสามสิบสามสาวงาม
สวยสง่าน่าจับตามองกันทั้งนั้นค่ะ

นัชสอนหมายเลขสิบเอ็ดน้องหยกสุพรรณิกา

แล้วก็หมายเลขยี่สิบน้องแผ่นฟิล์มนะคะ
พมลชนก ซึ่งน้องบิ้นเผยว่านะคะ ปีนี้เวทีนางสาวไทยปรับโฉมใหม่นะคะ
จากที่ก่อนอันนี้ตะตอนยงตะตอนยอนเปลี่ยนลุคใหม่หมด
ไฮเทคมากขึ้นดูเป็นแบบสาวมั่นใจกระชับฉับไวมากขึ้น
ที่สำคัญโนดราม่านะคะและน้องทุกคนสวยมาก
จนเธอซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการต้องตะลึงค่ะ
ส่วนน้องมิ้นนะคะหลังจากอำลาตำแหน่งนะคะ
ก็เตรียมเป็นนางเอกละครในสังกัดพี่บอยทะกลเกียรติเต็มตัว

ใช่แต่ทิ้งท้ายว่าตอนนี้หนูยังโสดเหมือนเดิมนะคะ
ปีนี้นะคะก็เรียกว่าคอนเซ็ปต์เนี่ยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจากการเป็นนางสาวไทยรูปแบบเดิมเลย
ก็คือเราคาดหวังที่จะได้เห็นน้องรุ่นใหม่ที่เป็นโรโมเดลได้ในทางหนึ่ง
คัดเองบอกเลยว่าเดือดปีนี้
คือสวยหมดเลยเก่งหมดเลยแล้วก็มีความเป็นตัวเองเยอะ
รางวัลปีนี้รวมแล้วสี่ล้าน
ทีนี้ตอนนี้เท่าที่เห็นยังไม่มีดราม่านะคะ

ตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นค่ะแต่มันเหมือนเป็นสัญญาใจไปแล้ว
ว่าหลังเราหมดสัญญากับนางสาวไทยแล้วก็อาจจะไปต่อที่เขาเลย

ได้ดูอีกหนึ่งบทบาทของนางสาวไทยของเราด้วยนะคะ